การระทึกเกิดขึ้นประมาณสักช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมและคุณขวัญครับ
พ่อแม่ลูกขับรถกันมาปรากฏว่าสักพักหนึ่ง
เกิดไฟไหม้ที่บริเวณหม้อน้ำหน้ารถก่อนนะฮะ

ก็เลยช่วยกันเอาน้ำไปสาดดับไฟ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ
นี่ฮะฉีดน้ำตอนแรกเนี่ยมันยังไม่ดับครับ

ในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ในพื้นที่เทศบาลตะบนสุนทรผู้

ใช้เวลาประมาณสิบห้านาที

คุณยุทธพิชัยครับอายุสามสิบปี

เห็นรถคันดังกล่าวขับมา
แล้วสักพักหนึ่งครับมีไฟลุกไหม้

แล้วไฟก็ลุกท่วมทั้งคันในเวลาอันรวดเร็ว
แล้วในรถเห็นว่ามีคนอยู่ด้วย

โชคดีว่าหนีออกมาได้ทัน

เดี๋ยวลองดูหน้าพลเมืองดีนะฮะเสื้อสีส้ม
ไปช่วยกันเอาน้ำมาสาดเพื่อดับไฟครับ

ระหว่างช่วยกันดับไฟเนี่ยพอเขารู้ว่า
รถคันดังกล่าวติดแก๊สเท่านั้นแหละครับ

แต่ว่ามันน่าจะเกิดจากแก๊สรั่วหรือว่าอะไรสักอย่าง

ผมมาปุ๊บเขาวิ่งลงจากรถกันมาแล้วสามคน

เพราะว่าไฟมันแรงมาก
นักข่าวพยายามจะสอบถามคนขับรถนะครับ

แต่ว่าไม่ได้บอกว่าสังกัดสำนักข่าวไหนใดๆ
แล้วก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเยอะนะครับ
ให้ข้อมูลกับเพียงแค่คุณตำรวจเท่านั้นนะฮะ

อย่างไรก็ตามคงต้องรอพิสูจน์ทราบสาเหตุที่แท้จริงต่อไป

ช่วงนี้คนเดินทางกันเช็ครถเช็คเส้นทาง
แล้วก็เตรียมพร้อมสภาพของคนขับรถให้ดีด้วยครับ